ที่ชนบุรีเนี่ยมีครอบครัวหนึ่งเขาบอกอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย
หมอปลามือปราบสัมภเวสี นี่หมอปลาก็ไปแล้วนะฮะ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการลักษณะคลุ้มคลั่งนะถือมีดไล่ฟันขู่จะฆ่าพ่อแม่
เป็นแบบนี้มานานแปดปีนะครับ ก็เลยต้องไปช่วยกันหน่อยนะฮะ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปที่บ้านนะครับ บ้านของนางสาวฟ้า
อายุสามสิบสองปีอยู่ที่บังละมุงจังหวัดชนบุรี คือครอบครัวบอกว่า
ฟ้าเนี่ยมีอาการแปลกเหมือนกับคุมตัวเองไม่ได้นะ
พ่อแม่ก็เชื่อว่าลูกสาวเนี่ยถูกสิ่งลี้ลับบางอย่างเนี่ย
ครอบงำหรือเปล่า บางทีกร่อนผมตัวเองก็มีคลุ้มคลั่งก็มีอารวาสก็มี
ถือมีดจะไล่ฟันพ่อแม่ก็เคยทำมาแล้วนะ เป็นมาแปดปีนะฮะ
ก่อนหน้านี้ลูกสาวเนี่ยเคยมีแฟนนะครับแล้วก็เลิกลากันไป
แต่พอเลิกลากันไปเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยโอ้โหลูกสาวเปลี่ยนไปเลย
อยู่ดีก็นั่งแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ หมอปลาไปเจอนี่เธอบอกว่าเธอคือร่างทรงของพญานาคสายเจ้าพ่อนาคินนะ
เธอบอกเธอสั่งฟ้าสั่งฝนได้ เวลาองค์เทพพญานาคประทับร่างเนี่ยเธอสั่งได้หมดนะครับ
หมอปลาก็บอกถ้าอย่างนั้นช่วยแสดงอิทธิฤทธปฏิหารให้ดูหน่อยก็แล้วกัน
ปรากฏว่านั่งอยู่ตั้งนานองค์ปู่ไม่ประทับนะฮะ ต่อมาเธอบอกเธอเป็นร่างทรงกุมารทองนะ
พยายามจะมาประทับร่าง แต่เข้าประทับไม่ได้ เพราะมาเจอหมอปลานี่แหละ อ่าแล้วคุยภาษาเทพด้วยครับท่านผู้ชมครับ อืม ค่ะ
ค่ะได้ได้ได้ได้ได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ท่านลงพูดแค่นี้เองเหรอ?
เอามีดแทงด้วยเอามีดแทงด้วยอ๋อพอดี เหมือนกับ เราเราเหมือนควบคุมเหมือนควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้
แล้วถ้าเกิดว่ามันฟันโดนแม่จริงหนูไม่กลัวบาปเหรอลูก
กลัวค่ะแต่ว่าเราเราสามารถควบคุม control ตรงนั้นได้
หมอปลาก็ดูให้นะฮะคือเดินดูให้ทั่วบ้านเลย

หมอปลาบอกไม่มีอะไรที่สัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติเลยนะ
เรื่องราวอาถรรพ์อะไรต่างนานาไม่มีเลยนะครับ
น่าจะเป็นอาการทางด้านจิตมากกว่านะ
อาจจะไปเจอความเครียดแบบไหนมา
อะไรสะสมแบบไหนอะไรยังไงมา
เป็นเรื่องของจิตใจนั่นแหละนะครับ
มีอิทธิฤทธิองค์เทพนู่นนี่นั่น

เดี๋ยวพาไปรักษาที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีก็แล้วกัน

พ่อกับแม่พาไปตรวจก่อนกันแล้วกัน
เออเดี๋ยวพ่อเอาเอาเบอร์กู้ภัยไว้

ปกติเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เขาจะกินกับนอนแล้วก็เลื้อยแล้วก็ทุบแล้วก็คำราม ไม่มีอาการอะไรที่รู้สึกเลยว่าเป็นผีหรือว่าเป็น ไม่มีอาการเลยซึ่งก็เปลี่ยนไป
ละคนเลยครับ งงมาก แต่ แล้วตัวน้องเขา
ซึ่งพ่อกับแม่บอกว่าเขาคุยไม่รู้เรื่องแต่วันนี้
เขาคุยรู้เรื่องก็มันเป็นสิ่งที่แปลกแต่เขาก็อยากจะหาให้เห็นพ่อกับแม่

แล้วหมอเชื่อว่ายังไงล่ะส่วนตัว ก็
เชื่อว่าเขาน่าจะเกิดจากความเครียดเขาด้วย
ต่อกันหน่อยนะฮะเรื่องของน้องฟ้า
เมื่อสักครู่นี้นะครับคือคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่า
เคยมีแฟนแล้วเลิกกับแฟนไปนะผ่านมาแปดปีเนี่ย
หลังจากเลิกกับแฟนมาอยู่ที่บ้านเนี่ยอาการแปลก ค่ะ ลักษณะแบบเนี้ยฮะ
บางทีก็คลุ้มคลั่งก็มีกร่อนผมตัวเองก็มี
ใช้มีดเนี่ยขู่จะทำร้ายพ่อกับแม่ก็มี
ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

ให้ช่วยบอกหมอปลาให้หน่อยนี่หมอปลาก็มาฮะ

หมอปลาดูที่บ้านหมดไม่มีอะไรผิดปกติ
กงอาการต่างของหมอปลาเวลาเจอสิ่งลี้ลับไม่มีเลย
หมอปลาบอกเอาอย่างนี้ดูแล้วหน้าทางน่าจะเป็นเรื่องทางจิต

แต่พาไปตรวจโควิดให้เรียบร้อยก่อนก็แล้วกัน
นี่นะฮะที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับ
ล่าสุดคุณแม่น้องฟ้าเนี่ยบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าแปลกใจที่ลูกสาวเนี่ยคือพอหมอปลามาไม่มีอาการ ผิดปกติ
เหมือนอย่างที่เคยเป็นวันนี้ดูปกติมากพูดจารู้เรื่องนะ
แม่เนี่ยเกรงใจหมอปลาเลยอุตส่าห์แจ้งเรื่องขอความช่วยเหลือไป
หมอปลามาถึงที่ดูลูกสาวแทบไม่เป็นอะไร นะฮะแต่ก็ยังคาใจอยู่ว่าที่ลูกสาวเคยเป็นเนี่ย
มันเกิดจากอะไรลูกสาวเคยกล้อนผมตัวเองเคยถือมีดไล่ฟันพ่อกับแม่
ก็อดคิดไม่ได้ว่า อดีตแฟนของลูกสาวที่เลิกกันไปเนี่ยทำของใส่ไว้หรือเปล่า
จากนี้ ไปเนี่ย ก็ตั้งใจแหละ ว่าเดี๋ยวจะพา ลูกสาว เนี่ยไปรักษาที่บ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี ใช่ค่ะแม่คา ใจมันไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้ เป็นแบบนี้เลยอะค่ะเขาจะด่าไปพานไปหมดในบ้านในในห้องเนี่ยค่ะมึงมาจากสำนักไหนมึงอยู่ที่ไหนมึงส่งใครมาหากูนู่นนี่นั่นนะแม่ก็ตกใจว่ากลัวเขาไปเล่นของใจลูก แปลกใจ กลายเป็นอย่างนี้แม่แปลกใจมากเลยและแม่ก็ขอโทษหมอปลาด้วยที่ว่าเขา อะไรแม่แปลกใจไหมวันนี้ ทำไมกลายเป็นอย่างนี้
มากันวันนี้นะคะนักข่าวเพราะว่าก็มาไกลเนอะก็มันไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยอะค่ะ
คาใจค่ะว่าลูกทำไมเป็นแบบนี้
บางวันนางก็ใส่สเตย์รัดนม แบบแน่นเลยเข้าไปหาแบบว่า
เขาจะบังคับแบบจะนอนนางก็ไม่ชอบนางว่าอย่างนี้
ร่างดำใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ร่างดำแบบไหน
ถ้าหนูไม่ทำตามเขาเขาก็จะบังคับ
เขาไม่ชอบให้หนูออกไปไหนเขาให้มาหาพี่คนเดียว
แฟนนางแบบเหมือนรับขันอะไรมาสักอย่างนี้
นางเล่าให้ฟังรับเหมือนพวกพ่อแก่อะไรนี่แหละ

คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับน้องฟ้านะครับ
ว่าเรื่องต่างที่อย่างที่เพื่อนเล่าเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ย

แฟนเก่าเคยรับของรับขันอะไรหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอเนี่ยถามว่าเธอจำได้ไหม
หรือว่ายังเจอเงาดำผู้ชงผู้ชายอะไรอีกไหม
บอกว่าที่เล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
ตอนนั้นมองเงาดำผู้ชายร่างใหญ่เห็นในความฝันจริง

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งต่างที่เคยเห็นเนี่ยมันคืออะไรยังไง

หมอปลาก็แนะนำว่าให้ไปนั่งทำสมาธิ
ที่เคยขู่ทำร้ายพ่อกับแม่เธอบอกเธอรู้ตัวดีนะ

แต่ไม่ใช่จะไปทำร้ายมันก็เป็นการทะเลาะกันทั่วไปนะ
คือครอบครัวอาจจะกลัวอาจจะตกใจ
ก็เลยไปเชิญหมอปลามานะครับเดี๋ยวฟังเธอหน่อยนะครับ
ไม่ได้เรียกว่าข่มขู่อะค่ะณตอนนั้นเหมือนกับว่า
ก็เป็นเหมือนพ่อแม่ลูกกันแล้วก็แบบคุยกันปกติ
แบบพูดแบบ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เหมือนกับว่า
คล้ายเหมือนเราคุยคุยกันแบบธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพ่อแม่ลูกงอนแง้งใส่กัน

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเดินทางไปไป
ไปเยี่ยมให้ท่านหมอปลาเช็คดูอาการแล้วค่ะ
ก็ถือว่าปกติดีค่ะ

แต่ว่าไอ้ที่ว่ามีท่าทางเหมือนร่างทรงอะไร
เดี๋ยวเธอก็จะไปหาหมอปลาก็แล้วกัน
นะครับที่เพชรบุรีนะครับนี่เธอบอกเธอก็ ชอบกิจ
กรรมเรื่องนัตตสินเคยเรียนเรื่องดนตรีไทย นะ ก็เอามาให้คุณระวีการได้ดูว่าเออเนี่ยเธอก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ

ก็เดี๋ยวให้หมอปลาเข้าไปช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้เธอบอกนะฮะ ครับ ค่ะ